ตอนนี้ราคาทองฉุดไม่อยู่แล้วนะคะ
แต่ต้องถามว่ายังมีทองอยู่ไหม
ยังมีทองอยู่ไหมเพราะว่าหลายคนขายไปตั้งแต่สักสองหมื่นกว่าบาท

เมื่อวานเนี่ยทองขายออกอยู่ที่สามหมื่นกับห้าร้อยวันนี้ขึ้นไปสามหมื่นแปดร้อย
โอ้โหแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าหลายคนเนี่ยถึงแม้ทองแพงขึ้นแต่ไม่มีทองขายแล้ว
ไปก่อนหน้านี้เพราะว่าอะไรมันมีทั้งโควิด

เรื่องของเศรษฐกิจทั้งเรื่องของเปิดเทอมพ่อแม่ก็ขายไปเยอะแล้วนะ
เยอะแล้วคือช่วงนั้นก็ไม่คิดว่ามันจะพุ่งขึ้นมามากกว่านี้แล้วไง

ถูกต้องนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยนักลงทุนเขาบอกว่าโอ้โหราคาทองคำรูปภัณฑ์นะ
มันอาจจะพุ่งขึ้นไปแต่ที่ สามหมื่นสองพัน บาทได้นะฮะ
แต่ก็อย่างที่สอบถามหลายคนแล้วไม่มีทองแล้วนะฮะ
เพราะว่าขายไปหมดแล้วน้ำราคาทองวันนี้ปรับไปถึงแปดครั้งด้วยกัน
คุณผู้ชมล่าสุดในตอนบ่ายโมงสี่สิบแปดนาทีครับ
ตอนนี้ทองคำรูปภัณฑ์รับซื้อ สามหมื่นสองร้อย ขายออก สามหมื่นสามร้อย
ทองคำแท่งนะฮะในส่วนของทองคำรูปภัณฑ์นะครับ
รับซื้อที่ สองหมื่นเก้าพัน กว่าบาทนะฮะแล้วก็ขายออกที่ สามหมื่นกับแปดร้อย กว่าบาทนะครับ
ใครมีทองก็ลองดูซิว่าช่วงนี้จะขายดีไหมจะรอให้มันแตะสามหมื่นสองพันดีไหมหรือยังไง

พอก่อน ถ้าขายตอนนี้จะซื้ออีกคงจะยาก
ถ้าเป็นปกติมันจะค่อยลดลงแต่ก็ต้องรอดู